หลังจากที่ในงานมีการประกาศรายชื่อที่ผมบอกไป

สหรัฐอยู่เย็นเนี่ยเขาอ้าวทำไมไม่มีชื่อ

ยังไม่มาแต่ว่าคนที่เป็นคน

ก็แน่นอนคำถามพวกนี้มันเกิดขึ้นมากมายนะครับ

เขาบอกว่าเขายึดจากผู้เล่น

ที่เขาเคยทำไว้ก่อนเพราะว่าเวลาซ้อมมันน้อย
เพราะว่าบอลลีกจะหยุดการแข่งขันวันที่
สิบแปด แล้วก็จะมีเวลาการฝึกซ้อม

ดังนั้นต้องยึดผู้เล่นชุดเดิมแล้วเขาก็เชื่อมั่นว่า
ด้วยแท็กติกเกมรับเพื่อนชุดเดิมสามารถที่จะซัพพอร์ตแท็กติกเขาได้
ทำให้ต่อกรกับทีมที่โอ้โหรายชื่อแต่ละคนออกมาเนี่ย

มาเริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูกันก่อนนะคะ

นอกจากนี้ก็มีศิวรักษ์เทศสูงเนิน
แล้วก็ชัดชัยบุตรพรมในทวันจากเชียงรายที่หายเจ็บ
แล้วก็ทำมันได้ดีกับต้นสังกัดด้วย

ต้องถูกตำแหน่งทุกอย่างครับ กองหลังกองหลังกันบ้างนะคะ
ตัวหลักในยุคของรายวัชก็ยังอยู่กันครบนะคะ
ทั้งเฉลิมพงศ์เกิดแก้วพันศาเหมวิบูรณ์
โดยก็มีชินพัฒน์ลีอ่อนะคะดีกรี
ยูยี่สิบสามติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ชุดใหญ่ครั้งแรกนะคะนอกจากนี้ทางฝั่งซ้ายก็
อุ้มเทียทรบุญมาทันก็ต้องกลับมาจากญี่ปุ่น
มีเพียพัฒนชยาจากเมืองทองนะคะส่วนฝั่งขวา
เป็นนรบดินวิรวัตโนโดมที่หลุดโผล่ไปอีกหนึ่งคน

ครับคือมีสื่อถามเหมือนกันนะครับ
อย่างชุดของพวกกองหลังเนี่ยก็จะมีอดิษรพรมรักนะครับ
ที่อยู่ในนั้นด้วยนะครับก็แน่นอนบางคนบอกว่ายังเจ็บอยู่
แต่ว่าเขาบอกว่าก่อนที่จะประกาศรายชื่อก็มีการเช็คกันไปแล้ว
บางส่วนแต่ถ้าเกิดว่าเจ็บแล้วถอนเนี่ยเดี๋ยวค่อยตามกันต่อ
นะครับว่าจะมีการเรียกใครมาเสริมไหมอย่างไร
กลางนะครับธิติพันธ์มาอยู่แล้วนะครับ
ปกเกล้าอันนันต์บดินผาลา
ตัวสำรองที่เด่นท่าเรือก็อยู่ในชุดของรายวัชก่อนหน้านี้ก็มา
ส่วนอีกคนนึงหน้าคมตรงนี้ก็ต้องบินกลับมาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน
จากนี้ก็ยังมีนูรุนศรียันเกมที่ตอนนี้
ฟอร์มดีกับท่าเรือนะคะแล้วก็มีสุพโชคสารชาติ
บุรีรำรวมถึงจักรพันธ์แก้วพรมของบุรีรำด้วย
สังเกตดูนะคนที่ฟอร์มดีในยุครายวัชเคยใช้งานเนี่ย

แต่คนใหม่ที่ไม่เคยใช้งานมาก่อนจะไม่ติดนะครับ
กองหน้าธีรสินก็กลับมาอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็มีชื่อของสุพศจดจำ

ครั้งที่แล้วเรียกมาแล้วมีอาการบาดเจ็บ

แล้วก็ปีโป้ศรีโรธชัดทองนะครับ
ซึ่งปีโป้นะคะก็บอกว่า
การที่ได้ติดทีมชาติไทยชุดนี้ก็ถือเป็นโอกาสอีกครั้ง
ที่จะได้พิสูจน์ตัวเองว่าดีพอจะติดทีมชาติ
ก็ดีใจครับก็ถือว่ามันเป็นโอกาสโอกาสที่เราได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง
ก็ขอบคุณโค้ชด้วยสำหรับโอกาสก็
ผลงานผมอาจจะยังไม่ดีมากแต่ว่านี่มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์อีกอย่าง
ที่ผมจะดึงตัวเองกลับมาให้ได้ครับ
มีการพักเตรียมทีมเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะ
ก็เลยต้องเล่นเลือกผู้เล่นที่เข้าใจระบบเป็นลำดับแรกก่อน
แล้วก็ฝากบอร์ดถึงนักฟุตบอลคนอื่นที่ไม่มีชื่อติดทีมชาติไทยในครั้งนี้

เพราะว่าก็ยังติดตามฟอร์มกันต่อไปเรื่อย
ก็ยังมีโอกาสเท่าเทียมที่จะติดทีมชาติเหมือนกัน

ครั้งนี้บอกว่าไม่ได้เน้นลุกหรือว่าเน้นรับ
แต่ว่าจะผสมผสานทุกอย่างให้ลงตัวมากที่สุด
อย่างนั้นก็น่าดูนะครับเดี๋ยวติดตามกันได้